คุณคุณลองคิดดูนะถ้าคุณอยู่ในบ้านหลังนึงแล้วจู่ๆมีรถคันหนึ่งพุ่งเข้ามาในบ้านจะเป็นยังไงคะไปดูเหตุการณ์นี้บอกเลยว่าโอ้โหเห็นใจจริงๆค่ะ อ้าว เห็นแล้ว รถตะแคง เออไม่ใช่ตะแคงแล้วหงายเลย ดูนะคุณผู้ชม เห็นใช่ไหม รถหงาย หงายหรือคว่ำดิฉันไม่แน่ใจจะใช้คำไหน รถคว่ำ ยังไงดี
คว่ำแบบนี้เลยค่ะแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่
หกหมู่สี่ตำบลยายชาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ถามว่า ทำไมรถคันนี้มาจอดอยู่ในสภาพแบบนี้
มาอย่างนี้ได้ยังไงคุณดูนี่น่ากลัวมากเลยนะ
เจ้าของบ้านคุณพิมนพัฒน์วิริยธนวิทย์อายุห้าสิบสี่ปี

คุณป้าคนนี้เนี่ยเธอเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณห้าทุ่มนะคะของคืนวันก่อน
วันที่สามพฤษภาคม ซึ่งจริงเหตุการณ์นี้ก็ประมาณเดือนกว่า

ใช่ตอนนั้นคนในบ้านกำลังหลับคุณเพราะมันตอนห้าทุ่มคนกำลังหลับอยู่เลยในบ้าน
ปรากฏว่ามีเสียงดังแบบดังสนั่นดังโครมสนั่นหวั่นไหวขึ้นนะคะ
คนในบ้านก็ตกใจตื่นกันอะแล้วก็มาพบกับนี่รถกระบะสีดำหมายเลขทะเบียนสองทอผู้เท่าสอเสือ

พลิกตะแคงหงายคว่ำล้อชี้ฟ้าทะลุกำแพงบ้านเข้ามาแถมยังมาจอดอยู่แบบนี้ค่ะ
แล้วในรถคือ ไม่มีใครอยู่ คือ
ไม่มีเหรอ สักคน อะงง แต่โชคดีนะที่ต้องบอกว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ งง
ก็คือคนในบ้านนะคะไม่ได้รับบาดเจ็บเนื่องจากว่ารถมาหยุดตรงบริเวณรั้วบ้าน
ที่กำลังลื้อออกเพื่อทำการปรับปรุงพอดี ซึ่งอยู่ถัดออกมาจากห้องนอนคุณยายวัย
ปีเพียงไม่ถึงสิบเมตร โอ้ถ้ามันไม่คาอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ
อันตรายมากเลยอะแล้วหลังจากเกิดเหตุนะคะเจ้าของบ้านเขาเดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้
ตั้งแต่วันที่สามพฤษภาคมค่ะเพราะว่าบ้านเขามีทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหาย
ท่อปลาปลาก็แตกใช่ไหมแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่สามพฤษภาหนึ่งเดือนกว่าผ่านไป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
และยังไม่มีการเคลื่อนย้ายออกไปจากจุดเกิดเหตุแต่อย่างใด ทำไมอย่างนั้นน่ะ อืม
อยากรู้จังใครเป็นเจ้าของ เจ้าของรถคือใครอะคุณ
แล้วคนที่ผ่านไปผ่านมาเขาก็ต้องจอดเข้ามาดูเข้ามาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณดูดิ
เข้าไปในบ้านเลยนะไม่ใช่อยู่นอกรัวบ้านนะเข้าไปภายในบริเวณบ้านเลยอะคุณ
แต่ล่าสุดคุณค่ะได้ข่าวว่า เจอเจ้าของรถแล้ว
ทราบชื่อก็คือนายมนตรีชมเกษมคุณพี่เสื้อชมพู
คนนี้นี่ที่กำลังโทรศัพท์ อยู่นะคะ
คือเขาเดินทางมามอบตัวกับร้อยตำรวจเอกวสันแช่มมั่นคงรองสารวัตรสอบสวนสภ.สามพราน อืม
พร้อมกับตกลงจะชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นให้กับเจ้าของบ้านด้วย
โดยเบื้องต้นก็ยินยอมชดใช้ให้เป็นเงินจำนวนหนึ่งเนี่ย
เขาคุยกันกับเจ้าของบ้านแบบนี้นะคะ
จากการสอบถามเจ้าของรถเขาเล่าให้ฟังว่า
ก่อนเกิดเหตุเขามีปากเสียงกับคนที่นั่งมาด้วยในรถ
ก็เลยทำให้รถเกิดอุบัติเหตุเฉียวชนพลิกคว่ำแล้วก็หลบหนีมา
พอเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตามหาไงก็ตามไปไล่ล่าเนาะ
เขาก็เลยหลบหนีเพราะว่าตกใจ
คือเขาบอกว่าอย่างนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะ
เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่คุณคุณจะมาชนบ้านคนอื่นแล้วหนีไปเลยอย่างนี้

ตอนที่เขาไปคุยกันที่สถานีตำรวจคือเขาตกลงกันแล้วเรื่องค่าเสียหาย
จ่ายสามหมื่น ใช่ไหมสามหมื่นแต่สุดท้ายคนที่เขาขับรถอะ
เขาบอกว่ามีแค่หมื่นห้า ใช่ไงแต่เจ้าของบ้านเขาก็ไม่ยอม อ้าวไม่พอ
เขาประมาณว่าถ้าไม่ได้สามหมื่นในวันนั้นก็ตกลงกันไม่ได้อะ ค่ะ
สุดท้ายเหมือนว่าตอนนี้ต้องส่งไปยังศาล พิจารณา ใช่ก็คือฟ้องร้องกันอะ
เป็นคดีความนะเป็น เป็นคดีความแล้วก็ถูกดำเนินคดีไปตามกฎหมาย คดีความยาวเหยียดเลยล่ะ
เนื่องจากว่าเขาก็ไม่มีเงินที่จะไปจ่ายกันไม่ชดใช้ค่าเสียหายได้ตามจำนวนที่เจ้าของบ้านต้องการอะไรแบบนี้
คุณผู้ชมเอาเป็นว่าก็เหมือนทุกอย่างใกล้จะคลี่คลายแล้ว
เพราะว่าเราเนี่ยเจอตัวผู้ก่อเหตุแล้วก็คือคนขับรถแล้วนะคะ
แต่ในเรื่องของความเชื่อล่ะคะคุณ ดูคุณยายหน่อยค่ะ เอามาดูหน่อย
คุณยายที่อยู่บ้านที่ห่างจากบริเวณที่รถเข้ามาเพียงแค่สิบเมตรเนี่ยนะคะ
ใกล้มากคุณยายแกรอดตายมาได้เลยอะโชว์อะไร
แกบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยายเนี่ยเคารพนับถือนะ เพราะว่ายายเนี่ยจะห้อยตะกรุดหลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์ ห้อยติดตัวเนี่ยยายเนี่ยห้อยติดตัวเป็นประจำเลยเดี๋ยวยายยายเอาให้ดูดิ นี่ยายก็เชื่อว่าเรื่องนี้เป็นความ เออ อ๋อ เอ้ย

ผักจากพระอาจารย์แป๊ะใช่ไหมนี่เกจิชื่อดังนะที่จังหวัดนครปฐมวัดสว่างอารมณ์ไง ใช่
เป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับฝากเตือนภัยเรื่องของขโมย